ร้านสามารถตรียมไซค์
คุณผู้ชมครับในช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกชุกแบบนี้
จากจะต้องระวังอันตรายเกี่ยวกับน้ำ
ว่าจะเป็นน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันรวมไปถึงน้ำป่าไหลหลากแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งภัยที่ต้องระวังและต้องย้ำเตือนกัน
นี่คือภัยที่เกิดจากดินถล่มนั่นเองครับ

นี่คือรถสามคันครับที่เตรียมไว้สำหรับเคลียร์พื้นที่
ถ้าหากต้องเผชิญกับภัยพิบัติดังกล่าวนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มนั้น
อธิบายให้คุณผู้ชมฟังง่ายแบบนี้นะครับ
ดินโครนถล่มนั้นเกิดจากการที่มีมวลดินและมวลหินจำนวนมากครับ
ตกลงมาตามที่ลาดเชิงเขาจากแรงโน้มถ่วงของโลก
โดยปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่ม
ก็เกิดจากการที่มีฝนตกอย่างหนักและตกรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงแรงสันสะเทือนที่เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ

ที่มีความสูงประมาณห้าสิบเมตร

จะสังเกตว่ามีป่าไม้ขึ้นค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนช่วงกลางภูเขาแห่งนี้นั้นเนี่ยนะครับ
ก็มีลักษณะเป็นพื้นที่ลาดชันเอียงประมาณสามสิบองศา
มีเนินตะกอนดินขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งพื้นที่ที่มีสภาพแบบนี้แหละครับ
เป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อการเกิดเหตุการณ์ดินถล่มในช่วงฤดูฝนครับ

และถ้าหากบริเวณนี้เองเริ่มมีฝนโปรยปลายลงมาเนี่ยนะครับ
น้ำฝนที่ตกลงมานั้นก็จะซึมลึกเข้าสู่ชั้นดินและชั้นหินบริเวณดังกล่าว
แน่นอนครับถ้าหากชั้นดินและชั้นหินบริเวณเชิงเขาไม่สามารถที่จะรับน้ำฝนต่อไปได้อีก
ธรรมชาติก็จะเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เองกำลังจะกลายเป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ดินถล่มนะครับ
สัญญาณอย่างแรกก็คือถ้าหากบริเวณดังกล่าวนั้นมีลักษณะเป็นภูเขาหิน เราจะได้ยินเสียงหินแตกครับ
แบบนี้นะครับมีลักษณะคล้ายกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเท่านั้นยังไม่พอครับเสียงของต้นไม้ล้มเบียดกันดังไกลมากว่าห้ากิโลเมตรจากป่าลึก
น้ำในแม่น้ำลำธารครับจากใสๆก็จะกลับกลายเป็นสีขุ่นเหมือนสีโอวัลตินนะครับเราจะเริ่มได้กลิ่นของซากพืชนะครับรวมไปถึงต้นไม้สดที่ลอยมากับกระแสน้ำ
และถ้าหากบริเวณนี้เองฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องและตกหนักจนทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมมากถึงสามร้อยมิลลิเมตรภายในหนึ่งวันก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มขึ้นมาทันทีนะครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามวลดินและมวลหินที่ถล่มลงมาจากบนภูเขานั้น สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่า สิบ เท่าของความสูงชันในแต่ละพื้นที่ และปัจจุบันนี้เองเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับมีถึง ห้าสิบเอ็ด จังหวัดครับที่กลับกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะต้องเจอกับเหตุการณ์ดินถล่มนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนบนครับพื้นที่เหล่านี้เอง

พบข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าช่วงเวลาที่เกิดดินถล่มมากที่สุดครับก็คือช่วงตั้งแต่สี่ทุ่มไปจนถึงตีสองนะครับเพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกหนักที่สุดดังนั้นถ้าหากเราได้ยินเสียงหินแตกครับเสียงต้นไม้ล้มอื้ออึงดังมาจากป่าลึก น้ำในแม่น้ำลำธารเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีขุ่นขึ้นห้ามวิ่งขึ้นเขาเด็ดขาดนะครับให้วิ่งขึ้นเขาไปอีกลูกหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องเป็นเขาที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลนะครับรวมไปถึง
จากร่องน้ำประมาณ ห้า เมตร สิ่งสำคัญครับไม่ควรที่จะสร้างบ้านเรือนรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างบริเวณปากทางน้ำป่ารวมไปถึงบริเวณที่เป็นเนินเขานะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เองจะทำให้คุณปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากเหตุการณ์ดินถล่มนะครับ คุณผู้ชมครับแน่นอนครับว่าหลังจากเข้าสู่ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ปริมาณน้ำฝนในเมืองไทย
มากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือภาพแสดงสถานการณ์ฝนณตอนนี้ของประเทศไทยนะครับจะสังเกตว่าขณะนี้เองมีฝนโปรยปลายลงมาหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับตั้งแต่บริเวณตอนกลางไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างอีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับฝั่งที่ติดกับลาวทั้งหมดถือว่าเป็นฝั่งที่ขณะนี้มีฝนโปรยปลายลงมาใครจะใช้เส้นทางสัญจรบริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสถานการณ์ฟ้าฝน
หญ่นะครับรวมไปถึงตามแนวภูเขาที่อยู่ในบริเวณระหว่างภาคอีสานกับภาคกลางนะครับส่วนนี้เป็นสามวันนะครับ
เป็นปริมาณน้ำฝนที่มีมากกว่า แปดสิบ มิลลิเมตรขึ้นไปแน่นอนครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
นี่คือการคาดการณ์จากนาซ่านะครับสีส้มสีเหลืองคือพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงเกิดดินถล่มนะครับ
ภาคเหนือที่เห็นเป็นจุดนี้นะครับแถวบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกมีโอกาสเสี่ยงนะครับ
ส่วนบริเวณฝั่งตะวันตกแถวบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรไล่ลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดตากนะครับ
ภาคตะวันออกก็มีแถวจันทบุรีจังหวัดตราดส่วนภาคใต้ก็มีสตูลบ้างอยู่เล็กน้อยนะครับ
พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปวนแบบนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ